ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของการ กินเหล้าจนเมานะฮะ
แล้วก็คุมสติไม่ได้มาเตือนกันหน่อยเดี๋ยวสงกรานแล้วจะฉลองกันเยอะนะครับ

ในพื้นที่บ้านดอนจำปาตะบนกวางโจร
อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ นี่ฮะ ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลภูเขียว
แต่ว่าที่ศีรษะเนี่ยเป็นแผลชะกันมากอาการสาหัสกระโหลกร้าวนะครับ
ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลชัยภูมิเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนสายสายนะครับหลังเกิดเหตุตำรวจจับผู้ต้องหาไว้ได้นะครับ
ก็คือนายเทวีนะฮะ มือขวานวัยเจ็ดสิบปีถูกจับที่บ้านพัก
นี่ฮะ นายเทวี
เบื้องต้นเนี่ยให้การว่านายทองม่วนที่เป็นเพื่อนกันนะ
ขโมยกระปุกออมสินไปตัวเองก็เลยโมโหไปถาม ถามแล้วไม่ยอมรับ
ก็เลยเอาขวานฟันไปที่หัวหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ได้หนี
เนี่ยตำรวจก็มาจับนี่ไง แต่ญาติของคนเจ็บ
แล้วก็ภรรยาของนายเทวีเองด้วยนะ นายเทวีผู้ต้องหาเนี่ย
เมียเองเนี่ยยืนยันว่า คนเจ็บเขาเนี่ย
นายทองม่วนเขาไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยแต่นายเทวีอะ
เมาแล้วจำไม่ได้ เมาแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ประเด็นที่ญาติของนายทองม่วนคนเจ็บสงสัยก็คือ
ทำไมตำรวจมาคุมตัวนายเทวีไปจากบ้าน ขวานของกลางก็ได้
ไปที่โรงพักแต่ทำไมไม่จับกลุ่มไม่แจ้งข้อหา
ไม่ควบคุมตัวไว้เมื่อวันเสาร์นะ ค่ะ
ปล่อยตัวออกมาที่บ้านมาข่มขู่ญาติคนเจ็บอีก
ญาติเขาต้องเอาเรื่องไปร้องเพจดังทางสังคมออนไลน์
เพื่อสอบถามว่าตำรวจสพภูเขียวเหตุใดจึงนิ่งเฉยกับคดีนี้
นี่มันคดีพยายามฆ่ามันโทษหนักนะต้องรอให้ลุงทองม่วนตายก่อนหรือ
หรือให้มีคนในบ้านของลุงทองม่วนโดนทำจนเจ็บจนตายอีกเหรอ
ค่อยดำเนินคดี แต่วันนี้ตำรวจเขาชี้แจงนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังบ้านโนนจำปานะครับที่เป็นจุดเกิดเหตุ
พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นเพลิงพักนะครับ พื้นที่ดินตรงนั้นมีเปลยวนที่มีรอยเลือดติดอยู่เลยนะครับ
สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านแล้วเราก็จำลองเหตุการณ์ให้ท่านดูนะครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นอย่างนี้ครับช่วงสายสายวันเสาร์ที่ผ่านมา
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
นายเทวีผู้ก่อเหตุเดินถือขวานออกมาจากบ้านพักอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบเมตรเท่านั้น
ขวานตรงมาหานายทองม่วนผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่บนเปรย์
แล้วนายเทวีก็ใช้ขวานจามเข้าไปที่หน้าผากของนายทองม่วนหนึ่งครั้ง
ขวานเนี่ยติดอยู่ที่หน้าผากเลยนะฮะ แล้วก็งัดออกมา
จากนั้นก็เดินถือขวานกลับบ้านตัวเองระหว่างทางก็บอกกับชาวบ้านว่า
ฆ่านายทองม่วนแล้ว ค่ะ แล้วก็กลับเข้าบ้านไป
ชาวบ้านก็ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็มาจับกลุ่มนายเทวีที่บ้านพัก
ขณะที่ภรรยาของคนเจ็บ บอกว่าไม่คิดว่าสามีจะถูกนายเทวีทำร้ายร่างกายขนาดนี้
ทั้งที่เป็นเพื่อนกันนั่งกินเหล้าด้วยกันประจำ
หลังเกิดเหตุนายเทวีไม่หนีไปไหนถูกผู้ใหญ่บ้านนำตัวไปสพภูเขียว
แต่ตำรวจก็ไม่แจ้งข้อหาปล่อยตัวกลับมาที่บ้าน
ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ส่วนขณะนี้อาการของสามียังเป็นตายเท่ากัน
พ่อใหญ่เทเอ้ยกินกะยูหันอยากกะยูหันเงินกะขอยูหัน
บักสันก็ให้เจ้าไปซื้อกินเมียเจ้าบ่ให้อันเจ้าไปเห็นแล้วได้จังได
เรามาหักเจ้าหลายแท้ เจ้าอย่ากินน้ำกลางค่ำกลางคืน
ใส่บักสันไปซื้อน้ำแข็งมาให้กินบักสันยากบันได
แล้วที่เขาอ้างว่าทางคุณลุงเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
ไปขโมยกระปุกออมสินเข้ามาเนี่ย ก็ได้ไปเที่ยวจากไหน
ตัวจ้ะ แล้ว พยาบาลเก่าปักสันไปนอนกับหลานอยู่บ้านเรา
ย้าน บักสันก็บ่กล้านอนบัดนี้เขาว่าสิมาเอาอีกจั่งซั้นจั่งซี้
หมดจุ่มหมดซุ้มหมายหัวเมียพยาบาล พำเขยพยาบาล
มันนั่งยืนยิ้มเป้ยๆอยู่ มันฝันแล้วนะ
เออก็ว่ามาฟันให้ตายซื้อ
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องของการขโมยกระปุกออมสินเนี่ยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ต้องฟังข้อมูลจากคนนี้ภรรยาของนายเทวีคนก่อเหตุ นางหงทองดาวช่วย
เขาบอกว่าโอ๊ยจริงแล้วเนี่ยนะนายทองม่วนคนเจ็บไม่ได้ขโมยกระปุกออมสินของนายเทวีไปหรอก
นี่เมียผู้ต้องหายังบอกว่าไม่ได้ขโมยเลยนะ
เพราะว่านายเทวีขโมยเงินในกระปุกออมสินของเมียไปต่างหาก

ทวงก็เลยโมโหเมาแล้วก็เอาขวานไปจามคนอื่นเขา
พยายามหาเรื่องจะได้ตัวเองจะได้ไม่ต้องถูกเมียด่าว่าขโมยเงินจากกระปุกออมสินเมียไป
เมียนายเทวีบอกแบบนี้ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวเองก็ถูกนายเทวีข่มขู่ทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
เวลาเมาเหล้าทีไรก็อย่างนี้ก็มาขู่มาทำร้าย
นายเทวีกินเหล้าตลอดอืม
วันเกิดเหตุไปต่อว่านายเทวีว่าทำไมต้องขโมยเงินในกระปุกออมสินของเธอไปด้วย

นายเทวีบอกว่าไม่ได้เอาไป แล้วก็หยิบขวานในบ้านจะมาทำร้ายเมีย

เมียวิ่งหนี นายเทวีก็เดินออกจากบ้านจนเธอกลับบ้านมารู้อีกทีว่านายเทวีเอาขวานอันเนี้ยไปจามหัวนายทองม่วนจนนายทองม่วนได้รับบาดเจ็บ
สาเหตุก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนี่ยค่ะก็ตอนที่นายเทวียังไม่ถูกตำรวจจับเนี่ยนะ
ภรรยาก็บอกก็กลัวนะกลัวนายเทวีจะกลับมาทำร้ายเธอเพราะนายเทวีขู่จะเอาชีวิตเอาไว้แล้วอะ

ส่วนที่บอกว่านายเทวีอ้างว่านายทองม่วนขโมยกระปุกออมสินเนี่ยเมียยืนยันเลยว่าไม่จริงนายเทวีนี่แหละขโมย
ทะเลาะกับเมีย
แต่เช้า ตั้งแต่ตอนเช้าๆบัดนี้เมียก็ว่าเงินน่ะ

ไปเมียว่าจังซี่บัดนี้
ว่ากูไม่ได้รักไม่ได้รักผู้ใดสองกู
ไปเมียก็เลยว่าจังสิ
บัดนี้ว่าเมียก็ให้บัดเนี่ย

ปัญญาเอ้ยแม่ว่าจังซี่

เมียเนาะรักไปกินน่ะ
ก็เลยว่าจังซี่วันนี้ก็เลยย่างเขา
เฮียนไปนำกันย่างเข้าไปแล้วบัดที่นี่ก็
เปียวขวัญมาขาเมียจะมาขา
ป้าวันนี้ป้าก็เลยว่า
เห็นขวดในมือเขาป้าก็เลยแลนหนี
ไปหาหลาน แล่นหนีไปหาหลานบัดนี้บ่มา

กลับขึ้นมานี่อีกด้วยสั้นว่า
ยายกลับขึ้นมานี่อีกดูว่าสั่นว่า

กับคันเป็นยายบ่หนียายตายแต่มือพุ่น

ถือขวานไปแล้ว หลานผู้หนึงก็เลยว่า
เอาขวัญเจ้าเป็นอย่างคือมีเลือด
หลานผู้หนึ่งว่าจั่งซี้
ขาคนมา ขาไผมาขาบ่ง่วนมา

บ่บอกเขาบ่บอกเลย

เหล้าอยู่นี่ผู้เดียวเบิดกวดหนึ่งย้ายมา
ยามใดมันสิฆ่ายามนั้นยายบ่ได้อยู่
บ้านเป็นอาทิตย์แล้ว ไปอยู่น้ำนองน้ำนุงน้ำ

ฉันไปนอนบ้านหลังใด

นี่ค่ะทีนี้น้องสาวคนก่อ

ทองบอกว่าหลังเกิดเรื่อง ตัวคนก่อ

ด้วยนะคะ นี่ ก็เลยถาม ครับ
พี่ชายก็เล่าให้ฟัง ว่าก็นั่งกิน

ทำร้ายร่างกาย แล้วก็ถูก

ใช่ไหม เนี่ยหลัง

แล้วก็ทำร้ายคนในบ้านอีกอะ แต่

ยังอยู่ในบ้าน เออ
เมียเมีย

หลายก็ได้ได้ลงมือ

ความศูนย์ความสุยังเหนือก็ได้
ตัดสินใจเฮ็ด ก็เลยเอามาอ้างด้วย
จ้าเอาไปอ้าง อืม
เอาละเหตุผลอะไรยังไงก็เรื่องหนึ่งอะ
แต่ที่แน่นอนคือนายเทวีเนี่ย
เอาขวานไปจามหัวเขาบาดเจ็บสาหัสจริงนะ
ทำไมไม่แจ้งข้อหาทำไมปล่อยกลับบ้าน
ควบคุมตัวไว้อะไรยังไงเนี่ยนะครับ
ทางตำรวจสพภูเขียวบอกว่า
ประเด็นที่ครอบครัวคนเจ็บ
สงสัยว่าทำไมตำรวจไม่แจ้งข้อหาแล้วปล่อยตัวนายเทวีกลับมาบ้าน
ก็เพราะว่าในตอนนั้นที่พาตัวมาที่สถานีตำรวจเนี่ย
หลักฐานมันยังไม่เพียงพอค่ะนี่ตำรวจว่าอย่างนี้นะครับ
ก็เลยปล่อยตัวไปแต่ก็สอบปากคำเบื้องต้นเอาไว้แล้ว
แล้วยังต้องรอดูอาการของผู้บาดเจ็บจากทางแพทย์ว่าเจ็บขนาดไหน
แต่ณวันนี้ได้เรียกตัวนายเทวีมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสและข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวมาในการต่อสู้คดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ก็ยังนั่งอยู่เมื่อกี้